ท่านผู้ชมครับเรื่องของนักเรียนนักเลง
เด็กช่างกลเทคโนเทคนิคไล่ตีรันฟันแทงกันเนี่ย

แต่วันนี้ครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่แยกคาไทยมิตร
อยู่ในเขตคลองสามวากรุงเทพ
เดี๋ยวท่านไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่แยกตรงนี้นะฮะ
ช่วงเวลาเย็นที่ผ่านมารถกำลังติดเลย
จะเห็นว่าเนี่ยฮะกลุ่มวัยรุ่นฮะ

ไม่สนใจใครไม่สนใจรถคันอื่น
คนเห็นเหตุการณ์กันเยอะแยะดูรถดูรถ
เห็นไหมแล้วยุคนี้สมัยนี้เนี่ย

ใช่แล้วก็เนี่ยก็เห็นหน้าค่าตาใครเป็นใครอะ
เนี่ยครับเหตุการณ์นี้นะครับ
ชุลมุนวุ่นวายตะลุมบอลกันล้มกลิ้งล้มหงายนะครับ
กลุ่มคนก่อเหตุกลุ่มที่ถูกทำร้าย
ทั้งหมดเป็นนักเรียนช่างกลนะฮะ
ต่างสถาบันกันสองสถาบันนะครับ

เห็นรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้ตายเนี่ย
เขาซ้อนกันมาสามคน

แล้วมาจอดติดไฟแดงอยู่กลางแยก
เห็นไหมฮะมีรถติดไฟแดงกันอยู่นะครับ
จากนั้นมีจักรยานยนต์สองคัน

แล้วเลี้ยวมามาถึงมาถีบจักรยานยนต์ของผู้ตายที่เขาซ้อนสามกันอยู่

แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็จอดรถลงมาจากรถ
ใช้มีดไล่ฟันกลุ่มผู้ตาย
มีจักรยานยนต์อีกคันนึงจอดคอยคุมเชิงอยู่ด้วย
ท่ามกลางสายตาผู้คนเยอะแยะไปหมด

แล้วก็มีหนึ่งในนั้นล้มลงตรงทางเท้า
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุก็พากันไปขึ้นจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่หลบหนีไปทางถนนฮาทายราช

คันหน้าสุดนี้นะคุณเขียนมาสอนที่เห็นเหตุการณ์นะ

ถ้าผมอยู่ในเนี่ยคันสีขาวคันสีเหลืองเนี่ย

อย่าให้มันมีปืนแล้วก็ยิงกันมั่วซั่วมาโดนเราเนี่ยนะ

ตำรวจของสนนิมิตรใหม่นะครับ

หลังได้รับแจ้งเหตุก็ไปที่เกิดเหตุนะฮะ
ทางชุดของพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวศร่วมกระตันยูก็ไปด้วยนะครับ
ที่เกิดเหตุพบศพ นายปียพงศ์ ศรีนรจันทร์หรือว่าบาส

เป็นนักเรียนช่างไฟฟ้ากำลังปีสี่
สถาบันเทคโนโลยีย่านมินุรีนะฮะ

ตอนที่ไปถึงเนี่ยนอนหายใจรวยรินอยู่นะครับ

ไม่สามารถยื้อชีวิตได้เสียชีวิตนะครับ
ติดแผ่นป้ายทะเบียนของผู้เสียชีวิตและเพื่อน
จอดล้มคว่ำอยู่ด้วยนะฮะ

เพื่อนบอกว่าตอนนั้นเขากับเพื่อนอีกสองคน
คนนี้ก็รวมนายปียพงศ์หรือว่าบาสผู้ตายด้วย
ซ้อนสามกันมาขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน

ขณะนั้นมีจักรยานยนต์ของคู่กรณีขี่มาจากถนนฮาทายราช
มาถึงมาถีบจักรยานยนต์ของพวกเขาเลยฮะ
ถีบจนรถล้มแล้วก็ใช้มีดมาไล่ฟันนะครับ
ตอนนั้นเขากับเพื่อนก็ต้องวิ่งหนีตายกัน
ก็มองไปเห็นนายปียพงศ์นอนล้มลงอยู่ที่ทางเท้า
ส่วนคู่กรณีเนี่ยเห็นว่าสวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์สถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง
ย่านหัวหมาก นี่ฮะอันนี้เพื่อนของผู้ตายบอกนะครับ
ครอบครัวของผู้ตายหลังจากทราบข่าว ก็แน่นอนครับ
ก็มาดูศพนะด้วยความโศกเศร้าเสียใจ
เด่นอายุห้าสิบปีพ่อเลี้ยงฮะ
ดูฮะ เป็นพ่อเลี้ยงนะฮะแต่ว่า
เขาก็ดูกันมาตั้งแต่เด็ก
เด่นบอกว่าเขามีอาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ
ปกติ นายปียพงศ์ลูกของเขาจะออกจากบ้านไปเรียน

แล้วก็จะกลับมาถึงบ้านย่านลำลูกกาคลองเจ็ดในช่วงเย็น
ยืนยันว่าปกติลูกชายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใครนะ
แล้วก็กำลังจะทำเรื่องขอจบการศึกษาแล้วเรียนอยู่ปีสี่แล้ว

ลูกเขาเนี่ยมีภรรยาตั้งท้องอยู่สี่เดือน
ตอนนี้ก็เสียใจมากไม่รู้จะทำยังไงฮะที่ลูกต้องมาตายแบบนี้
เกเลมากเป็นเป็นเด็กขี้กลัวด้วยซ้ำไป ไม่มีนะครับไอ้พวกเพื่อนเขาก็บอกไม่มีคือเขาก็ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะมีใครมา
ตำรวจกำลังสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมดนะครับ
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิด โดยเฉพาะตามเส้นทางที่กลุ่มคนร้ายขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ก็ยังไงก็ต้องจับกลุ่มมาดำเนินคดีนะฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
แต่ก็เบื้องต้นก็คือเชื่อว่ามาจากเรื่องของคู่อริต่างสถาบัน
แต่ต้องเอากันตายขนาดนี้เลย จริงค่ะมีแต่ความสูญเสียค่ะ